เรื่องที่อาจารย์ปิดท้ายไว้เกี่ยวกับคุณปรินาไกรคุปนะฮะ
ก็หลังจากที่สารดีการรับคำร้องเรียบร้อยแล้ว

ปรากฏว่าทีมข่าวของเราก็พยายามโทรหาคุณปรินา
คุณปารีนาบอกว่ายังไม่สะดวกรับสาย
ขึ้นเครื่องบินอยู่กำลังจะไปนราธิวาส
เราย้อนทั้งหมดแล้วก็เหตุการณ์จนมาถึงวันนี้

เพราะว่ากรณีที่เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์

มีมติชี้มูลความผิดว่าปารีนาไกรคุบนั้น
ยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐ
โดยมิชอบก็คือพื้นที่ฟาร์มไก่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ที่จังหวัดราชบุรีของคุณปรีนาแล้วนะฮะ

ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
กรณีเป็นสอสอกระทำการ
อันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตน

ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง
และกรณีเป็นสอสอที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย
ต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง

มาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการสารรัฐธรรมนูล

จึงมีความจำเป็นต้องเสนอเรื่องต่อสารดีกา
เพื่อวินิจฉัยรับคำร้องต่อไป
ก็มีการยื่นคำร้องตั้งแต่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เกี่ยวกับเรื่องของการลุกพื้นที่ป่าสงวน
หลังจากที่ปปชชี้มูลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์
จำได้ไหมคุณปารีนาออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไง
บอกว่าดิฉันก็เป็นแค่เกษตรกรคนหนึ่ง
เกษตรกรเลี้ยงไก่ในที่ดินทำการเกษตร
ขอให้เห็นใจดิฉันที่เป็นแค่เกษตรกร
และขอไปศึกษาก่อนกรณีที่ปปชชี้มูลออกมา
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีแรกของเมืองไทย

คณะกรรมการปปช ส่งคำร้องต่อสารดีกา
และช่วงสายที่ผ่านมา
สารดีกามีคำสั่งรับคำร้องในคดีนี้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้อมูลเนื้อหาก็ตามที่ปปชเขายื่นมานะครับ
โดยปปชขอให้ศาลมีคำสั่งให้นางสาวปรินา

นับตั้งแต่วันที่สารดีกาประทับรับฟ้อง
กว่าจะมีคำพิพากษา
โดยสารเห็นว่าปปชได้บรรยายพฤติการชัดเจน

ระเบียบการดำเนินคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม
จึงมีคำสั่งดังนี้ครับรับคำร้อง
นี่คือคำสั่งของสารดีกานะครับ
ส่วนที่นางสาวปรินาผู้ถูกร้องค้านว่า
ขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่สอสอต่อนั้น

ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้ผู้ถูกร้องปฏิบัติหน้าที่ต่อ
ดังนั้นจึงมีคำสั่งให้นางสาวปรินา
หยุดปฏิบัติหน้าที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ
พร้อมนัดไต่สวนพยานผู้ร้องอีกครั้ง สามสิบ เมษายนนี้
คุณเป็นประเด็นแล้วฮะสารดีการรับคำร้อง
และสั่งให้นางสาวปรินาหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ

ผู้สื่อข่าวสายการเมืองของเราก็ติดต่อไปยังคุณปารีนาไกรคุป
โดยเจ้าตัวนั้นบอกว่าได้รับทราบคำสั่งของศาลดีกาแล้ว
แต่ขอปรึกษาทนายความก่อน
ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะคะที่จะให้ข้อมูล
เนื่องจากกำลังจะเดินทางขึ้นเครื่องไปจังหวัดนราธิวาส
คุณอย่างที่บอกคุณปรินาถือว่าเป็นเคสแรกเลยนะ
เป็นนักการเมืองคนแรกที่ถูกกล่าวหาในความผิด
ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง
ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แบบใหม่ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
โดยนางสาวปรินาสามารถยื่นคัดค้านได้ภายใน สิบสี่ วัน
นับจากวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งจากศาล
นี่แหละครับคุณวันนี้วันสำคัญ
สารดีการับคำร้องของปปชแล้วก็ให้คุณปรินา
หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะครับ
ก็ต้องรอติดตามดูนะฮะถือว่าเป็นกรณีศึกษา

ใช้ประโยชน์ระหว่างประโยชน์ที่ดิน
แล้วก็เป็นประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ส่วนรวม
ขัดจริยธรรมของการเป็นสอสอนะฮะ